ค่ะแม่จนลืมเรื่องการศึกษาเลย
มาดูกันเลยนะคะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสามบ้านทุ่งพร้าวที่แม่ห้องศรเนี่ย
ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนาทั้ง เจ็ด โรงเรียนนะคะ
แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสร้อยปีชาตการของนายกัมพลวัชรพล
เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐด้วยนะคะ ครับ
คณะผู้บริหารและครูนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนาทั้ง
แห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวแล้วก็แม่ห้องศรเนี่ย
เดินขบวนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นการชวนประชาชนให้มาร่วมงาน
มหากรรมภาพแห่งความสำเร็จของโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนา
จัดขึ้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม ที่บ้านทุ่งพร้าว ตำบลแม่เสรียง
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
แล้วก็ในงานมีนายบุญรักษ์ยอดเพชรเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เป็นประธานในการเปิดงานค่ะ
ในงานมีการจัดนิทรรศการผลงานของนักเรียน ผู้บริหารครู ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนานะคะ
การแข่งขันทักษะทางวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้
การแข่งหน้าตสินพื้นบ้านแล้วก็นาตสินไทยสร้างสรรค์สวยงามแบบนี้เลย

ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะที่ให้เด็กได้แลกเปลี่ยน
แล้วก็เรียนรู้ทักษะทางวิชาการระหว่างกัน
ที่สำคัญค่ะเป็นโอกาสครบรอบร้อยปีชาตการของนายกัมพลวัชรพล
หรือว่าป๊ากัมพลของชาวไทยรัฐ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
ให้นายกัมพลเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านของการศึกษา
แล้วก็ด้านสื่อสารมวลชนด้วยนะคะ
นายทรงฤทธิ์วรรณรักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบ
ซึ่งเป็นประธานกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนา
ก็บอกว่างานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนา
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาค่ะ
มุ่งหวังให้โรงเรียนในเครือเป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบ
ในเรื่องของการจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี

แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาตินะคะ
มูลนิธิไทยรัฐและบริษัทวัชรพลจำกัด
ก็ดำเนินการสร้างโรงเรียนและอุปถัมภ์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทุกแห่ง
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันมีโรงเรียนในเครือไทยรัฐวิทยาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด แห่ง
และภายในปีหกสองค่ะภายในปีหน้า
มีกำหนดที่จะขยายเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะ